ไปต่อที่งานโปรโมทกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับวงร็อกน้องใหม่เชสค่ะ
วงนี้นะบอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดาค่ะ
แล้วที่สำคัญมาเพลงใหม่ซิงเกิ้ลใหม่
แบบว่าเอาใจคนอกหักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ขอเรียกต่อมน้ำตาน้ำตาจากแฟนเพลงค่ะ
เนื้อหาเนี่ยบอกเลยว่าเศร้าลึกเศร้าสุด
สะท้อนมุมมองของผู้หญิงที่เจ็บปวดจากความรักค่ะ
ซึ่งเพลงนี้นะถือเป็นการเปิดตัวมือกีต้าสมาชิกใหม่ของวงอีกด้วยนะคะ
ต่อกันอีกที่อีกหนึ่งวงแล้วกันนะคะ
อันนี้เป็นวงเพื่อชีวิตไทยทศมิตรค่ะ
กับสมาชิกทั้งหกคนนะคะในสังกัดค่ายจีนแลบค่ะ
มาพร้อมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าแดงกับเขียว
เนื้อหาเสียดสีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม
เล่าถึงเหตุการณ์วิวาสของวัยรุ่นนะคะ
เดี๋ยวเราไปลองกันฟังดูสักนิดหนึ่งเนาะ โอ้ย คือความยิ่งใหญ่และผู้
ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงห์ใหญ่ และใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า